อีกหนึ่งหนุ่มแล้วกันนะคะสำหรับหนุ่มช้อนจินดาโชธ
หนุ่มคนนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วนะยังเป็นนักเขียนด้วย
ก่อนหน้านี้เดินทางไปที่ประเทศนิวซีแลนด์ไปเก็บภาพสวย
จะไปอีกแล้วไปที่ไอซแลนด์นะคะ
เพื่อหาแรงบันดาลใจจุดประกายทางความคิดในการทำหนังสือของตัวเอง
กำลังฮิตไงไอซ์แลนด์ไปตามหาแสงเหนืออย่างนี้นะคะ
นักข่าวไปเจอเขาก็เลยขอโอกาสนี้ให้หนุ่มช้อนออกมาชี้แจง
ถึงการโพสต์ภาพนะคะพร้อมกับข้อความว่า
การสื่อสารสร้างความเข้าใจเสมอ
หลายคนตีความว่ามีโอกาสได้เคลียร์กับเอสเตอร์
ก่อนหน้านี้แล้วเหรอคือประเด็นก่อนหน้านี้เนี่ยดังมากนะ

ซึ่งหนุ่มช้อนเองยืนยันนะคะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกัน
แล้วเขาก็ย้ำด้วยนะว่าไม่ได้มีนิสัยโพสต์เหน็บใคร
แต่หากอยากจะส่งถึงใครเขาจะแท็กหาโดยตรงจ้า
ยืนยันมาแบบนี้ยืนยันกับนักข่าวของเราเลยพูดให้นักข่าวเราฟังเลย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มากความสามารถนะเป็นทั้งนักแสดงแล้วก็เป็นนักเขียนด้วย